นี่จุดตรงนี้จริงคือเขาห้ามเลี้ยวห้ามกลับรถ
แล้วเดี๋ยวจะให้ดูมอเตอร์ไซคันนี้ค่ะ
เขาพยายามที่จะเลี้ยวแล้วรถตู้มาพอดี ครับ
ภาพจากกล้องหน้ารถตู้บันทึกไว้ได้ค่ะ
โอ้โห นี่โดนชนหมวกกันน็อกกระเด็นเลย อันนี้เป็นจุดที่ลงมาจากมอเตอร์เวย์นะคุณผู้ชม
แล้วจุดตรงนี้มันจะเป็นทางเบี่ยงเห็นกระบะคันนี้ป่
กระบะคันนี้ก็เบี่ยงเข้ามาแต่มอเตอร์ไซค์เนี้ยโหโหโหโห
มาลัดซ้ายเลยอะครับ ใช่ชนจนล้มหมวกกันน็อกกระเด็น
จริงจริงกระบะมาตรงนี้ก็ผิดนั้นอะใช่ดูจากจากทางอะอืม
แล้วพอยิ่งมาเจอรถมอเตอร์ไซค์หน้ากระบะอีกรถตู้ที่เขามาถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำความเร็วมาก
แต่ก็ชนเข้าไปนะคะ รถตู้เขาอาจจะมองไม่เห็นนะเมื่อกี้มุมอับเหมือน
กระบะดำมาบังอยู่ ทีนี้คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเหมือนกับแบบเป็นรอปภหรือเป็นอะไรไหมคุณ
ครับ ค่ะผู้ชายคนนี้อายุห้าสิบสามปีนะคะพอเขาพุ่งออกมาแบบนี้ชนเข้าไปตรงจุดบริเวณถนนสิริโสธรค่ะ
เข้าฉะเชิงเซาที่บางปะกงเนี่ยนะคะเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อเช้าเลยค่ะ
และเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ชายที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยได้รับบาดเจ็บบริเวณหัวเข่ารถตู้ไม่ได้มาเร็วมาก
อีกอย่างหนึ่งฝั่งมอเตอร์ไซค์เองคุณลุงคุณลุงก็สวมหมวกกันน็อกด้วย
ก็ไม่ได้เกิดเหตุรุนแรงขึ้นน่ะนะคะ ใช่ใช่ แต่หมวกหลุดเลยเมื่อกี้นะ
นี่ดูตรงข่าวสิเจ้าหน้าที่เขาก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นโอ้โห
ก็ได้เลือดอยู่เหมือนกันนะคะครูดไปกับถนนน่ะ ครับ
หลังจากนี้ตำรวจจะเชิญทั้งสองฝ่ายเลยมาสอบที่โรงพัก
แล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ